แล้วมาเตือนคนที่ชอบบรรทุกของไว้ที่ท้ายกระบะแล้วไม่ยอมเอาผ้าคลุมไม่ยอมรัดให้แน่น
แล้วขับรถแบบเร็วไม่แคร์เวิลด์ไม่แคร์โลกแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร
ดูมุมขวามาแล้ว มาแล้วอะไรปิวมาสักพักหนึ่งนี่ฮะ มาทั้งโต๊ะ มาทั้งโต๊ะเลยครับนะฮะ
กล้องหน้ารถของคันนี้เขาบันทึกภาพเลยเลยนะฮะเพราะว่ามีกระบะสีบรอนเงินขับแซงขึ้นไปทางขวานะเส้นทึบด้วยนะ
นะสักพักหนึ่งโต๊ะเหล็กโต๊ะเหล็กเนี่ยฮะปิวลอยมามากระแทกเขาเลยนะตกที่พื้นแล้วก็กระเด็นมาโดนกันชนหน้าของเขาเลยอย่างจัง
แล้วสุดท้ายรถคันที่บรรทุกที่ทำของหล่นก็ขับไปโดยที่ไม่จอดไม่รู้หรือยังไงก็ไม่ทราบ นะฮะเจ้าของรถเจ้าของกล้องเนี่ยเป็นผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนถนนสายขอนแก่นมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะฮะตอนนั้นขับรถเก๋งจะกลับบ้านพักไปถึงจุดเกิดเหตุ เออ